โหร้อนฉ่าวัน นี้นะฮะถ้าใครติดตามทางสองพศอยู่ โดย เฉพาะพระมหาไพรวัน ค่ะ โอ้โหค่ะ จริง
เพราะว่าคุณศรีสุวรรณจัญญาเนี่ยเขามาโพสต์ว่าทรัพย์สินใดที่ได้มาขณะอยู่ในสมณเพศเนี่ยต้องตกเป็นของวัด
แล้ววันนี้นะครับพระมหาภัยวันนะฮะ ท่านตอบโต้แบบ ผมไม่รู้จะใช้คำว่ายังไงดี
ถ้าเป็นภาษาข่าวก็เผ็ดร้อนเผ็ดร้อนทีเดียวจากกรณีที่นายศรีสุวรรณจันยาเลขา
การสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยนะครับโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า
กรณีที่พระนักเทศสองรูปชื่อดังคือพระมหาภัยวันวรวโนกับพระมหาสมปองตาลปุตโต
ที่ออกมาประกาศบอกจะลาศิกขาเนี่ยว่าทรัพย์สินของพศที่ได้มาในขณะอยู่ในสมณเพศ
ต้องตกเป็นของวัดเมื่อพระรูปนั้นลาศิกขา
แต่จำหน่ายจ่ายโอนไปก่อนที่จะสละสมณเพศ
ล่าสุดครับพระมหาภัยวันท่านโพสต์เฟซบุ๊กตอบโต้คุณศรีสุวรรณ
ดุเดือดทีเดียวเชียวแหละ นะครับ คือประเด็นนี้เนี่ยบอก ค่ะ
ลุงศรีแกจะขยันหรืออวดฉลาด พร้อมยกประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
มาตรานะครับนี่ฮะตามที่เรามีกฎนี่
หนึ่งหกสองสาม บอกว่าทรัพย์สินของพระภิกษุ
ที่ได้มาในระหว่างเวลาที่อยู่ในสมสมณเพศนั้น เมื่อพระภิกษุนั้นถึงแก่มรณภาพ
ให้ตกเป็นสมบัติของวัดที่เป็นภูมิลำเนาของพระภิกษุนั้น เว้นไว้แต่พระภิกษุนั้น
จะได้จำหน่ายไปในระหว่างชีวิตหรือโดยพินัยกรรม นอกจากนี้พระมหาไพรวัลยังคอมเมนต์
ใต้โพสต์ด้วยว่าฉันยังไม่ตายสภาพ อ่านะฮะ ก็โพสต์ตามสไตล์ท่าน
อ้าวแล้วนายศรีสุวรรณจัญญาอะไรยังไงออกมาตอบโต้กลับนะครับ
บอกว่าถึงแม้พระมหาภัยวันจะหยิบยกข้อกฎหมายมาแต่ก็ยังไม่ได้มีการตีความนะฮะ
แต่เมื่อพิจารณาดูถึงมาตรา หนึ่งหกสองสาม ประกอบกับวัตถุประสงค์
เห็นว่าทรัพย์สินที่ให้แก่พระภิกษุในขณะอยู่ในสมณเพศนั้น
กฎหมายถือว่าเป็นของที่ให้เพื่อทำบุญในพระพุทธศาสนา
ไม่ได้ให้แก่พระภิกษุเป็นการส่วนตัว
เพราะถ้าไม่ใช่เป็นพระภิกษุก็จะไม่มีคนทำบุญให้
หรือดังที่มีผู้ตั้งคำถามว่าถ้าไม่บวชจะได้มาหรือ
เอ้าลองฟังคุณศรีสุวรรณครับ
ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยผมเนี่ยก็มาบวชเป็นพระมาแสวงหาปัจจัยทรัพย์สินเงินทองสลึงคารให้ได้เยอะแยะมากมายผมก็ลาสิกขาแล้วผมก็เอาทรัพย์สมบัติเหล่านั้นติดตัวผมไปด้วยพุทธศาสนามิมิบรรลัยเหรอ เมื่อ กฎหมายไม่ได้เขียนไว้ผมก็ตีความว่ามันก็ต้องตกเป็นของวัดสิเพราะคุณได้มอืมาในขณะที่คุณบวชเป็นพระ ถ้าคุณไม่ได้ห่มผ้ากาสาว
คุณไม่ได้ห่มผ้าเหลือง จะมีสุนัขตัวไหน ที่จะเอาเงินมาให้คุณ
ล่ะเมื่อคุณศึกหาลาเพศจากความเป็นพระไป
เนี่ยทรัพย์สินเหล่านั้นก็ต้องถวายคืนให้กับวัดไป
ไม่ใช่ว่าใครพูดอะไรมาตัวเองไม่พอใจแล้วก็จะด่ากราดไปทั่ว
ผลกรรมที่ตัวเองก็ทำอย่างนั้นเนี่ยมันจึงเป็นเหตุผล
ว่าตนไม่สามารถอยู่ได้จนถึงณวันนี้ที่วัดสร้อยทอง
เอาแค่นี้ก่อนคุณผู้ชมเห็นเป็นอย่างไรครับ

ทนายเดชากิติวิทยานันต์นะครับมาตีความตามกฎหมาย
พระไพรวัลหลังศึกแล้วเอาทรัพย์สินกลับบ้านได้ครับ
นะไม่ถูกใจคุณศรีสุวรรณมีคนถามว่าเอ่อ
ถ้าพระศึกมาแล้วหอบทรัพย์สินกลับบ้านได้ไหม
ได้ครับก็แล้วแต่ครับใครบวชแล้วร่ำรวยก็นะ
อยากศึกเมื่อไหร่ก็ตามสบายเลยนะครับส่วนจะเหมาะสมหรือไม่นะ
บวชนานร่ำรวยเสร็จแล้วก็ศึกไปใช้เงินส่วนตัวในฐานะคารวาส
ก็แล้วแต่พี่น้องประชาชนตัดสินกัน นะ
ที่ผ่านมาก็มีเยอะแยะไปพระดังนะบวชจนร่ำรวยแล้วก็ศึก
ไปมีเมียมีอะไรต่างเยอะแยะมากมายนะครับ
ไม่มีนะครับว่าถ้าศึกแล้วไม่สามารถเอาทรัพย์สินกลับบ้านได้
เอากลับด้านได้ พระมหาไพวันหลวงพี่เอากลับได้เลยครับ อ่าคงไม่จบ ง่ายๆเพราะว่าคนนี้ครับคุณศรีสุวรรณจันยาเขาบอกว่าจะไปร้องเรียนต่อแน่นอนให้จับตากันต่อไปเมื่อกี้คุณวราพรหันมาสบตาผมนะฮะแล้วก็บอกว่าคอมเมนต์คุณผู้ชมมาแหละแต่คงอ่านออกอากาศไม่ได้ ค่ะ อืมค่ะขนาดบอกแล้วว่าให้อ่านได้ นะประเด็นร้อนจริงๆนะคะความคิดเห็นของแต่ละท่านก็ร้อนแรงไปด้วยค่ะอ่าครับ ใช่